ที่จังหวัดชายภูมิก่อนฮะมีเหตุสลดใจที่ชายภูมิ
เมียของหนุ่มเลี้ยงวัวเดินตามผัวเดินผ่านฝา

น้ำแรงคือวัวอยู่นู้นผัวเดินตามไป
นี่ฝ่ายฮะ คือมันอันตรายอะ ตรงนี้นะ

มันอันตรายจริงแต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็ไม่คาดคิด
ว่ามันจะอันตรายถึงขั้นชีวิตของสาวคนหนึ่งจังหวัดชายภูมิ
เจ้าหน้าที่ฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมา
พยายามจะค้นหาตัวของสุธินีผาดจันทึก
อายุสามสิบปีฮะพลัดตกฝ่ายไป
บ้านเขื่อนลั่นหมู่หนึ่งตำบลตะโกทองอำเภอทรัพย์ใหญ่จังหวัดชายภูมิ
เรื่องของเรื่องคือสามีสามีของคุณสุธินีจำนงฮะ
คุณจำนงพรีพรมเนี่ยจะไปเลี้ยงวัว
จะไปเลี้ยงวัวก็ต้องเดินผ่านฝ่ายที่ว่านี้ก็คือฝ่ายน้ำล้นนะ
เดินผ่านฝ่ายน้ำล้นจริงก็จะมีเชือกอยู่เส้นหนึ่ง
ในการผูกตึงสองฝั่งเอาไว้อีกฝั่งหนึ่งผูกต้นไม้อีกฝั่งหนึ่งก็ผูกอีกต้นไม้อีกฝั่งหนึ่งไว้
ฝั่งสามีเดินไปได้แล้วก็พอรู้ว่าเดินไปก็เริ่มรู้แล้ว
ว่าน้ำมันใช้คำว่าโคตรเฮ้ยน้ำมันแรงอย่าเดินตามมา
แต่คุณสุธินียังอยากตามผัวไปจะตามผัวไปเลี้ยงวัว
เจอแรงน้ำซัดล่างกระเด็นลงไปข้างล่างฮะ
พอลงไปเนี่ยเหมือนกระแทกแล้วก็จมน้ำหายไปเลย

ญาติญาติเองเพื่อนบ้านตอนนั้นที่อยู่ด้วยกันหลายคน
ก็พยายามจะช่วยเหลือแต่โอ้โหน้ำมันแรง
ต้องรอพักใหญ่แจ้งเจ้าหน้าที่ฮุกสามหนึ่งมา
เจ้าที่ฮุกสามหนึ่งใช้เวลาเกือบจะสาม สองชั่วโมงครึ่งอะ
เกือบจะสองชั่วโมงครึ่งจึงสามารถนำร่างของคุณสุทธินี
ขึ้นมาได้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุสลดใจอย่างยิ่งนะฮะ
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่มีรางสังหรณ์ใดบอกเลยว่า
เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นแต่ก็เคยมีคำเตือนหลายครั้งแล้ว
ว่าเวลาจะเดินผ่านฝ่ายน้ำล้นถ้าฝ่ายน้ำล้นอีกทีก็ได้นะ
อย่าไปเดิน ช่วงที่น้ำมันแรงๆแต่ชาวบ้านบอกมันคือถนน ใช่
ปกติมันคือถนนแต่พอฝ่ายน้ำล้นน้ำมันล้นมา
มันคือน้ำตกดีที่รุนแรงนี่เองฮะ